สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินนี่ณัฐชาค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่ต้องเผชิญกับสภาพอากาศร้อนจัดกันมาหลายวันล่าสุดนะคะหลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปจะมีฝนเข้ามาตกดับร้อนในประเทศไทยค่ะซึ่งฝนในครั้งนี้ก็เกิดจากสภาพอากาศหนาวเย็นจากจีนที่แผ่ลงมาปะทะกับลมทะเลในประเทศไทยนั่นเองค่ะจากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือและก็
ต้องระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองมีโอกาสตกร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ พื้นที่ใดมีฝนลมกระโชกแรงนะคะต้องระวังอันตรายจากฟ้าผ่าเอาไว้ด้วยค่ะส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนเพิ่มขึ้นร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ระวังอันตรายจากลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าจุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรพื้นที่ใดไม่มีฝนสภาพอากาศค่อนข้างร้อนจัดค่ะส่วนภาคใต้มีฝนทั้งสองฝั่งร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ตกหนักบ้าง